เป็นเรื่องที่แฟนคลับเป็นห่วงพอสมควรนะคะ
เมื่อโดมค่ะโพสต์ภาพเรียวขาพร้อมบาดแผล
ดูเหมือนจะเป็นเรื่องซีเรียสค่ะแต่ว่าฮาฮาซะงั้นนะคะ

เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่รักในการปั่นจักรยานจริงนะคะ
สำหรับหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำ
แต่ก็เกือบจะเสียโฉมจากเจ้าสองล้อซะแล้ว
เมื่อเจ้าตัวเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่ปั่นจักรยานออกกำลังกายในช่วงเช้า
โดยหนุ่มโดมได้โพสต์ภาพตัวเองขณะที่มีบาดแผลที่ขา

พร้อมข้อความว่าปั่นมาอย่างหล่อเจอหมาวิ่งตัดหน้าคว่ำสิฮะ
แคปชั่นแบบนี้แล้วไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือว่าสงสารดี
แต่ที่แน่เจ้าตัวเขามีพยาบาลส่วนตัวคอยดูแลอย่างแน่นอนค่ะ
กับกีฬาแอดเวนเจอร์เป็นกำลังใจให้พี่โดมต่อไปนะคะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงเขามากหรอกเขามีหวานใจตัวจริง
เป็นนางพยาบาลคอยดูแลให้สบายหายห่วงค่ะคุณผู้ชม
เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป